คุณผู้ชมดูบรรยากาศการเดินทางกลับบ้านกันหน่อยนะคะ
หลายคนเริ่มทยอยเดินทางกลับมาทำงานกลับเข้าเมือง
มาตั้งแต่วันนี้แล้วล่ะแล้วก็พรุ่งนี้ก็คาดว่าน่าจะมีอีกระลอกนึงนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยถนนก็เริ่มมีรถหนาแน่นแล้วนะคะ
ทุ่มที่ผ่านมาถนนพะหนโยธินขาเข้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
รถเริ่มทยอยเดินทางกลับกันบ้างแล้ว
รถเนี่ยหนาแน่นประมาณนึงแต่ยังไม่มาก
ถือว่ายังใช้ความเร็วได้อยู่ตามปกติ
ตลอดเส้นทางก็มีจุดบริการประชาชนให้แวะพักผ่อนเป็นระยะค่ะ
รถโดยสารจากสายเหนือแล้วก็สายอีสานเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาแล้ว
แต่ละคันก็ขนประชาชนมาเต็มคันรถเลยค่ะ
เช้าวันนี้และตลอดทั้งวันก็เชื่อว่าน่าจะมีประชาชน
เดินทางกลับเข้ากรุงเทพหนาแน่นเพิ่มขึ้นไปอีก
ส่วนถนนสายเอเชียนะคะในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตั้งแต่เขตอำเภอมหาราชติดต่อจังหวัดอ่างทอง
จนถึงสะพานต่างระดับอำเภอบางปะอินรถมากอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ชะลอตัวบ้างบางจุดบริเวณสะพานแล้วก็ทางเข้าออกปั๊มน้ำมัน

ความเร็วสามารถใช้ได้ที่ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนถนนสายเอเชียอำเภอบางปะหันตัดเข้าถนนสายสามสี่เจ็ดมุ่งหน้าปฐุมเนี่ย
ปริมาณรถมากเหมือนกันแต่วิ่งได้ต่อเนื่องอาจจะมีหยุดนิ่งบ้างในบางจุดค่ะ
พหนโยธินจากจังหวัดสระบุรีผ่านอำเภอวังน้อย
รถก็มากเหมือนกันนะคะแต่ยังทำความเร็วได้ที่ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขยับขึ้นไปดูที่ถนนมิตรภาพในพื้นที่สระบุรีกันหน่อยค่ะ
จากอำเภอมวกเหล็กถึงอำเภอแก่งคอย มีรถวิ่งลงเนินเข้ากลางดงรถชะลอตัวต่อเนื่องนะคะ
ใช้ความเร็วได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ตำรวจทางหลวงหินกองสระบุรีและทางหลวงปากช่อง เปิดช่องทางพิเศษกิโลเมตร สามสิบเก้า ปากช่องถึงกิโลเมตร สิบเจ็ด แก่งคอยเพื่อระบายรถแล้วนะคะ
ส่วนถนนพหลโยธินมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง มีการเปิดช่องทางพิเศษเข้าสู่อำเภอวังน้อย
รวมทั้งหมด แปด เลน ที่กิโลเมตร เก้าสิบเก้า หนองแค ถึงกิโลเมตร เจ็ดสิบสี่ วังน้อยค่ะ
ส่วนรถที่ขึ้นสระบุรีตำรวจทางหลวงก็ให้ใช้ช่องทางขนานทางเดียวเลยนะคะ
ส่วนต้นทางที่จังหวัดนครสวรรค์ที่สี่แยกเดชาติวงศ์ปริมาณรถเยอะติดสะสมไฟแดงแล้วค่ะ
พอข้ามสะพานเดชาติวงศ์ได้ก็สามารถใช้ความเร็วได้เป็นปกติ ส่วนถนนเลี่ยงเมืองก็มีปริมาณรถมากเหมือนกัน แต่ยังใช้ความเร็วได้ตามปกตินะคะ คาดว่าสายวันนี้
แล้วก็ตลอดวันเนี่ยรถคงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยก็วางแผนการเดินทางกันดีๆนะคะ